ที่ปอมแปมเป็นแฟนเฮียบอยโอเค
ตลกดี เอ๊ะ อันนี้เป็นบ้า เล่นตลกเออเอาคนตลก

โอ้ยน่ารัก จังเล ย ระวังอย่ายับนะห้าม ทำยับ จัง

นี่เขารัก มาก อุ้ย น่ารักจัง เลย น่ารักนะน่า รัก จัง มี เหลือด้วย อุ้ย นี่เขาตั้งใจเอามาให้เลย นะ

เบลด จริงเหรอ

เพราะ ว่า ก็เห็นเพื่อนเล่นคนนึงค่ะ เร็วๆนี้เลยป่ะ คะ

ใช่วันนั้นวัน เกิดน้อง พอดีพอยาย มาให้

พอเราก็ยายก็กลับไปแม่บ่น
โอ้ยเอามาทำไมเล่นลูกหัวแตก อ๋อความจริงปรากฏ แต่นี่คือ
พากลางจริงปรากฏ

น้องวันใหม่เขาชอบน้องสัตว์เลี้ยง
วันนี้คุณยายคุณยายก็เลยเอาเอากระต่ายมาให้

ล่น อุ้ยตาย ละ เอามาให้เล่น อุ้ยน่ารัก้มากขาวแล วโอ้

ไหมอะ อะไรนะ เออดูสิโอ้เหมาะกับการเหมาะกับสี่ ตัวมาก

ว เย้ ตัวนี้รักแขกตัวนี้รักแขกมากบัตเตอร์ บัตเตอร์แต่อุ้ม น่ารักจังเล

ดิ ใช่เขาต้อง จับอย่างนี้ เขาต้องจับอย่างนี้ เพราะว่านางจะ ดิ้นอันนี้เบาแล้วประทานโทษนะ ประทา

ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะกูจับกูจับแขน

ถามหน่อยยาย ทำไมถึงชอบกระต่าย สวัสดีนะพัดนะน้อง

เขาไม่ได้ปากมีเสียง นี่ นี่ นี่ ไง เขาบอกว่าคนชอบกระต่ายเนี่ย
เป็นคนอ่อนโยน เออ

ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่กูเหงากว่าเดิมหรือเปล่า
คือเขาจะมีสัญญาณว่าเขารักอะไรอย่างเงี้ย

มีชื่อเปปเปอร์ชื่อซอล

ตอนนี้ทุกคน ทุ กคนกำลังคิดว่าทำไมชื่อดัดจริตจังเล Salt and Pepper

ซึ่งวันใหม่ก็เป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงสัตว์เหมือนกัน
ก็เลยคุยกันรู้เรื่องไหม อ๋อ ใช่ นะ
ใช่ไหมชอบ หลอกไปเล่นกระต่ายที่บ้านใช่ไหม เรื่องอ๋อหลอกหลอก

เฮลบอยหลอกหลอก หลอกเฮลบอยให้ พาไปอะ เออก็คือหลอก ไป

เต้นค่ะการเต้น เต้น ให้ใครแข่งกับใครคะ ให้ใครแข่งกับใครคะ แข่งกับหนูค่ะ แข่งกันหนูเหรอเอาไว้ ได้สิได้สิ ท้าแข่งเหรอ

เต้นเพลงอะไรดี คะ เก็บ คะแนนเป็นแฟนได้ไหม โอ้ยได้สิ หนึ่งสองสาม music
ให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็ yes I do รักนี้ยังต้องฝึก เหมือนมีเธอเป็นครู ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ Yes I'm fine อ่า ด่านนี้คุณผ่านนะ เอ้ย ได้ขนาดนี้น้องวันใหม่ให้พี่อ๋อมแปมเป็นสะใภ้บ้านฉัดได้ยังคะ ได้ละ คือก็ไม่

เสื้อเซเลอ ร์มูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของพี่ชายไม่ ไม่อันนั้น ของเขา ของเขา ไม่ใช่อันนั้นของพี่เขา

สะพายนะเพราะรายการเราจัดมา ให้ อะมอบสาย สะพาย หน่อยค่ะ สำหรับ

ยินดีนะ คะ กับ วันนี้นะคะเรียกเหมือน เซี ยเลยอะเซีย เออ มัน อะไรนะ เจียรังสิตอะ

เอ้ยมันง่ายเกินไปมันไม่เห็นอะไร
ดีใจ มาก เลยต้องถึงดีใจด้วย นะ คะ
ก็ คุณ

คือสะใภ้ใหญ่เนี่ยก็คือยายแล้ว

หน่องบอกว่าเออถึงกูแล้วเหรอ ก็

ได้เจอกันตามโอกาสครับผม

มีความแบบมุ้ง มิ้งอะ มาเจอเธอเออ อยากเล่น ใช่ เราเห็นแบบว่าเขาเต้นกับน้องวัน

พี่สาวเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงใน บ้าน ใช่ก็ เหมือน
เป็นเพื่อนเล่นกันกับน้อง
แล้วพัดอะ อ๋ออยากรู้ไง นี่ส่วนตัวถาม เองปะคะ

สามคน เขาอยากรู้ว่าคุณไปหลงเสน่ห์อะไร
พูดไม่ถูกเพราะว่าจริงๆอะรู้จักกันอยู่แล้ว อื
เคยทำงาน ด้วยกันแล้วที นี้มันมีแบบ มีครั้งหนึ่ง ค่ะ Bien, bon,
มีโอกาส ที่ เขาต้องมาถาม เริ่มมี ไอเดีย

ซึ่งผมมี contact ใช่ เขาก็เลยมาซึ่งคุณ นี้ เขาก็เลยมาถามคุณ

แล้วก็มีโอกาสได้คุยกันขึ้นมา

ใช่ อืม แล้วพา ชอบคนแก่กว่าหรือเด็กกว่า อืม นั่นเอง

เราเป็นคนมีความพยายาม สูงมาก อืม

โง่ยแล้วถ้าเกิดว่าพี่พายเขาจะมีแฟนนะคะ

ฟังพี่เขาร้องเพลงไหมคะ ฟังพี่เขาร้องเพลงไหมคะ เพลงใจนักเลงอะ อันนั้น

ศักดิ์นะคะ ใครวะ ยาย ยาย จะ
นยานวิภา

ยาว